คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับการศึกษากันบ้างนะคะ
โดยทางด้านสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน

มีการจัดสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยเจ็ด โรงเรียน
ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
โดยการสัมมนาก็จัดขึ้นภายใต้หัวข้อการเตรียมคนไทยเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่าน
ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่โรงแรมทวินโลตัส

โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณดรวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในพิธีเปิดและปราธกฐาพิเศษนะคะ
สัมมนาในครั้งนี้เป็นการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษาเพิ่มภูมิความรู้ทั้งด้านวิชาการ
การบริหารจัดการการมีส่วนร่วมของโรงเรียน
ครูคณะกรรมการสถานศึกษาเครือข่ายต่าง
และการมอบหมายนโยบายเพื่อเป็นแนวทางในการบริหาร
และพัฒนาโรงเรียนให้มีความเข้มแข็ง
การพัฒนาคุณลักษณะของผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

เพื่อให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยามีการพัฒนาที่ก้าวไกล
โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมาบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อต่าง
เช่นเรื่องการขับเคลื่อนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสู่อนาคต
แล้วก็มีการมอบโล่ชนะเลิศโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
จัดการเรียนการสอนสื่อมวลชนศึกษาดีเด่นจำนวน สิบห้า โรงเรียนค่ะ
นอกจากการสัมมนาในครั้งนี้นะคะก็ยังมีการศึกษาดูงานต้นแบบ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยารุ่นสองณโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบสี่
ชุมชนบ้านคีรีวงอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
และในงานสัมมนานี้นะคะก็จัดให้มีการแสดงนิทรรศการ
ของกลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคใต้จำนวน สาม กลุ่ม ยี่สิบสี่ โรงเรียน
ซึ่งก็เป็นการนำเสนอภาพแห่งความสำเร็จของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในด้านต่างๆ
เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
พร้อมกับมีการจัดแสดงภาพและผลงานของนายกัมพลวัชรพล
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ
ที่ได้รับการประกาศเกียรติคุณจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชนนะคะ
โดยการสัมมนามีนายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงนะคะ